คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
คุณแม่คุณแม่ในวงการบันเทิงของเรานะ
ก็เราก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยละกันนะ
สำหรับสาวแป้งออนจิราค่ะ

ก่อนหน้านี้ประกาศว่าตั้งท้องกับสามีนักธุรกิจคุณผู้ชมค่ะ
นักธุรกิจนอกวงการนั่นแหละเพื่อนๆในวงการโหเซอร์ไพรส์มากๆเลย ล่าสุด แป้งค่ะ ประกาศ ข่าวดีทุก คนเนี่ยได้ ร่วมเฮ ต่อรอบ สองนะ เธอเนี่ ยเฉลยเพศ ลูกคนแรก ผ่าน ของเรา อี พี นี้เป็น อี พีที่แป้ง ตื่นเต้น มา กตื่นเต้นมาก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้หายตื่นเต้นแล้ว เพราะตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเบบี
องยูทูปแป้งออนจีราค่ะงานนี้เนี่ยมีคุณสามีมาร่วมลุ้นด้วยนะ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเขาบอกเลยว่าน่ารักมากค่ะครอบครัวนี้

ห้า สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ เป็นสีชมพู เป็นลูกผู้หญิง ดูแต่งตัวซะก่อน ใส่สีชมพูเห็นหรือเปล่า อ้าว

คนสงสัยทำไมเอารูปหมีมาใส่
คือเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่อยากเปิดตัว

เฉลยมาแล้วจ้าว่าได้ลูกสาวนะคุณผู้ชม
คุณได้ลูกสาวยินดีด้วยนะจ๊ะ

โอ้โหใส่เสื้อชมพูมันเลย
ใช่ค่ะเออนะคะคุณผู้ชม

กวินกับปุ้มปุ้ยด้วยคุณผู้ชมค่ะ

บ้านนี้อย่างที่เห็นเลยคุณแม่นะขนาดกำลังตั้งท้องนะ
ดีกีความแซ่บเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะจ๊ะ

บ้านนี้เขาเพิ่งเฉลยเพศลูกไปสดร้อน
นี่ยินดีด้วยคุณได้ลูกชาย

ดูคลิปเนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดนะคะ
หนุ่มกวินนี่แหละตื่นเต้นกว่าแม่อีก

เชื้อพ่อมันแรงแบบนี้
ไปดูภรรยาสาวบ้างด้านปุ้มปุ้ย
ภรรยาเนี่ยก็ยืนทำหน้าแบบ
จ๋อยไม่ใช่ไม่ดีใจนะจ๊ะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาอยากได้ลูกสาว
เออเอาเป็นว่าไม่เป็นไรจ้ะ
ลูกสาวลูกชายก็ยินดีด้วย
มีสองคนไปเลยยิ่งดีเข้าไปใหญ่

นักร้องชื่อดังอีกท่านหนึ่งค่ะ

โอ้โหล่าสุดโพสต์ภาพนี้ลงไอจีค่ะนี่
กับสามีดรวาวคุณผู้ชมนะคะ
เธอบอกว่าเธอเตรียมกำลังเตรียมตัวเป็นคุณแม่แล้ว
นี่นะคะตั้งท้องได้สี่เดือนแล้วคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนจะเป็นลูกชายลูกสาวนั้นก็ต้องรอลุ้นกันอีกที

ทั้งน้ำชาทั้งคุณแป้งออนจีลา

ก็นี่แหละถึงคราวคุณต้องอุปถัมภ์ใครสักคนละมั้งคุณแจ๊ค